ที่อำเภอเมืองสมุทรประการนะคะมีหนุ่มช่างไฟคนหนึ่งค่ะ
ถูกเพื่อนร่วมงานเป็นนุ่มช่างไฟเหมือนกัน

เกิดเพราะเป็นความหึงหวงกลัวว่าเพื่อนคนนี้จะมาแย่งจีบแฟนของตัวเองค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรประการนะคะ
เร่งนำร่างคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงเนี่ยอาการสาหัสนะคะส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณหอพักรุ่งเรืองหมู่ที่สามซอยเรวัต

ซึ่งคนที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบาดเจ็บสาหัสไปก่อนหน้านี้นะคะ

ทราบชื่อคือนายอันนบดีวัญชัยอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวสกลนคร
ถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มม นะคะที่บริเวณด้านหลังแล้วก็ทะลุหน้าอก สี่ นัดด้วยกัน
ตำรวจเข้าไปดูที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบพบปลอกกระสุนตกอยู่สี่ปลอก

อกจากนี้พบรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นของผู้ตายล้มคว่ำอยู่จุดนั่นแหละ
ตรวจสอบพบรอยกระสุนเจาะที่ถังน้ำมันหนึ่งนัด
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อแล้วนะคะนายสุรศักดิ์แจ่มใสหลังก่อเหตุ
ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจไปสอบถามพยานแวดล้อมคนที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าทั้งสองคนทำงานเป็นช่างไฟอยู่บริษัทเดียวกันเลย
และอยู่หอพักเดียวกันด้วย
ช่วงเกิดเหตุคือไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
แต่พอจะได้ยินเสียงแววนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงนายสุรศักดิ์ตะโกนเรียกผู้ตาย
ลงไปพูดคุยกันได้ด้านล่าง
แต่ว่าไม่นานได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดนะคะ
ก่อนที่ชาวบ้านนั้นจะวิ่งออกมาดู
และเห็นนายสุรศักดิ์ขี่รถจักรยานยนต์

ประเด็นที่ตำรวจนั้นมองเห็น
ก็คือพุ่งไปที่เรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องชู้สาวเป็นหลัก
เนื่องจากทราบมาว่านายสุรศักดิ์ผู้ที่ก่อเหตุ

เพราะว่านายสุรศักดิ์ระแวงว่าผู้ตาย
จะมาแย่งจีบหญิงสาวที่ตอนนี้ตัวเองคบหาอยู่
ขณะนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะรอย